คุณผู้ชมครับรถขนช้างนะครับบนนั้นเนี่ยมีพลายปูคำอยู่
มันได้รับบาดเจ็บเลยนะครับที่ขาหลังครับเพราะว่ารถพลิกคว่ำ
เพราะดีนะครับคุณหมอจากโรงพยาบาลช้างลำปาง
คือเขามาตรวจสุขภาพช้างอยู่ในหมู่บ้านพอดีก็เลยรีบมาประถมพยาบาลครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสดร้อนเลยนะครับเมื่อเช้า
พี่สาธิตเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านห้วยผักกูดตะบนแม่ศึกอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าโอ้โหเมื่อเช้านี้นะนักข่าวเนี่ยรถบรรทุกเนี่ยคันนี้คันนี้
รถบรรทุกซึ่งเป็นของชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยกำลังนำช้างเชือกหนึ่ง
ชื่อปูคำปูหมายถึงตัวผู้นะคุณผู้ชมนะนะครับอายุประมาณสี่สิบห้าปี
ซึ่งเลี้ยงอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้แหละจะไปส่งที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
รถคว่ำฮะ เนี่ยครับพลิกตะแคงแบบนี้คาดว่าสาเหตุมาจากน้ำหนักตัวของมันนี่แหละ อืม
คือน้ำหนักตัวเยอะไปยืนซ้ายนะฮะก็ทิ้งน้ำหนักตัวลงไปอีกฝั่งหนึ่งของรถมัน
คราวนี้มันมันเสียเสียการทรงตัวครับแล้วก็พลิกตะแคงแบบนี้
แต่เคราะห์ดีนะครับขณะเกิดเหตุมีคุณหมอจากโรงพยาบาลช้างลำปางมาพอดีเลย
นี่ตอนเอารถขึ้นโอ้ต้องหุ้ยเล่หุ้ยกันนะฮะดึงรถขึ้นมา
คือคุณหมอจากโรงพยาบาลช้างลำปางมาตรวจสุขภาพช้างในหมู่บ้านพอดี
ก็ออกมาประถมพยาบาลได้อย่างทันท่วงทีขณะที่คนขับรถบรรทุกคันที่ไปกับช้างอะนะ
ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะล่าสุดทีมข่าวโทรไปสอบถามคุณหมอโบนัส
ซึ่งเป็นทีมแพทย์ที่เข้าไปช่วยเหลือพลายปูคำเนี่ย
คุณหมอบอกว่าอาการตอนนี้พลายปูคำเนี่ยยืนได้แล้วมีแผลถลอกตามตัวเล็กน้อย
แต่มีแผลตรง หัวเข่าขาหลังของมันข้างขวาอันนี้มีแผลหน่อย
คือปูคำมันคงเจ็บแหละแล้วก็ไม่ยอมที่จะลงน้ำหนักที่ขาข้างนั้น
เหมือนคนแหละฮะเจ็บขาไหนก็ไม่ค่อยอยากจะลงน้ำหนักที่ขานั้น
หลังจากนี้เดี๋ยวทีมแพทย์จะย้ายพลายปูคำไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลช้างลำปางต่อไปครับ
เจ็บด้วยตกใจด้วยนะคะรถพลิกคว่ำแบบนี้นะคะ